คุณผู้ชมครับพาดหัวข่าวสำคัญที่เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กรณีสินบนโรสลอยก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้
วันรัฐบาลแทรกแซงนานาชาติห่วงข้อมูลสินบน
ปปชลุยแล้วหลังจากที่เมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมา
มกราคมปปชมีการ video conference
แล้วก็มีการพูดคุยมีการให้ข้อมูลยืนยันว่า
ปปชเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะดูแลข้อมูลตรงนี้
นายสันเสริญพลเจียกประธานคณะทำงานสอบสวน
และรวบรวมกรณีสินบนโลสลอย
เมื่อวานนี้ออกมาเปิดเผยครับถึงการประสานงาน
บอกว่าปปชได้ยืนยันการเป็นหน่วยงานหลัก

หลังจากที่มีหลายหน่วยงานติดต่อขอข้อมูลไป
ตกลงที่ไทยใครเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะดูแลปมเรื่องนี้
ปปชเขาก็ยืนยันไปว่านี่แหละปปชเอง
ดังนั้นปปชก็ต้องสร้างความเชื่อมั่น
บอกว่าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน
พร้อมระบุข้อมูลการจ่ายสินบนช่วงแรกแล้วก็ช่วงสองหมดอายุความไปแล้ว
แต่หน่วยงานที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นบริษัทการบินไทย
ยังสามารถฟ้องทางแพ่งรวมถึงกรณีการเรียกร้องไปยังปปง.
เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินและอายัดทรัพย์สินได้
ขณะที่การจ่ายเงินสินบนในช่วงที่ สาม ระหว่างปี สองพันห้าร้อย

คณะทำงานตอนนี้บอกว่าทราบตัวบุคคลแล้ว
ทั้งฝ่ายการเมืองและเจ้าหน้าที่บริษัทการบินไทย
แต่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงได้ว่าเกี่ยวข้องกับการจ่ายสินบนอย่างไร
ก่อนหน้านี้สื่อต่างอย่างไทยรัฐด้วยเราก็ไปเจาะมาเรียบร้อยแล้ว
ว่าใครทำหน้าที่ทั้งในส่วนของรัฐบาล
ทั้งในส่วนของบอร์ดการบินไทย นะครับอยู่ในยุค
อยู่ในแต่ละสมัยของการรับสินบน
คือเอารายชื่อมากางให้ดูแต่ยังไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ

ทางด้านของรองนายกวิศนุก็บอกว่ารายชื่อต่างที่เผยออกมานั้น

เพราะว่ายังเป็นคดีความที่อังกฤษเขาก็ยังขึ้นสารเรื่องนี้กันอยู่
ทางอังกฤษเขาก็บอกมาเหมือนกันนะบอกว่า
ขอให้การนำเสนอข่าวแล้วก็ขอให้การทำคดีนี้ในไทยเนี่ย
ค่อนข้างจะต้องรอบครอบเพราะว่าสารอังกฤษเขาก็ยังตัดสินอยู่

ด้านของนายสังสิทธิพิริยรังสรรค์คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต
กล่าวในการอภิปรายหัวข้อคอรัปชันกับปัญหาในการพัฒนาประเทศ
บอกว่าบางคดีที่หมดอายุความไปแล้ว
ทางออกของหน่วยงานตรวจสอบของไทยในขณะนี้
ก็คือต้องคำนึงถึงพฤติกรรมการฟอกเงินด้วย
เพราะเมื่อเป็นคดีฟอกเงินจะทำให้ไม่มีอายุความครับ

ก็ องค์ประกอบเนี่ยสำเร็จทั้งสามขั้นตอน
ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการฟอกเงินนะครับ
ก็คือว่าประการแรกเนี่ยเป็นการนำไอ้เงินอันนี้นะฮะ
เข้ามาสู่ระบบทางการเงิน
แล้วก็สองเนี่ยมีการปิดบังอำพาง
และที่สำคัญก็คือเอาเงินที่ปิดบังอำพลางเนี่ย
กลับเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่ถูกกฎหมาย
ขณะที่ในการจัดเสวนานี้นะฮะ
นายสุรศักดิ์คีรีวิเชียนกรรมการปปช.
ในฐานะผู้รับผิดชอบคณะทำงานสอบสวน
รวบรวมข้อมูลกรณีบริษัทโรสลอย

กังวลเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นทางการครับ

ขาดไปจากรัฐหรือยังขาดไปจากส่วนบุคคลหรือยัง ถ้ามันยังไม่ขาดก็ยังเอากลับมาได้ มันก็มีกฎหมายเขียนอีกว่าอธิบายอีกว่าขาดกรณีไหนกรณีไหนไม่ขาดมีเงื่อนไของค์ประกอบว่าขาดไม่ขาด
ละเอียดมากมายครับมาฟังแต่เพียงแค่นี้ไม่พอหรอกครับ นี่แหละฮะกรรมการปปชก็ บอกว่าการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นช่องทางทำให้ฝ่ายตรงข้ามนำไป

วิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการ

เมื่อวานนี้รองนายยกรัฐมนตรีรองวิศนุเครืองาม
มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่เขากลัวเสียรูปคดีเพราะหนึ่ง
เขากลัวจะเสียรูปคดีเนื่องจากต้องการเล่นงานคนให้เงินสินบนไม่ใช่คนรับ
แต่เมื่อคนรับเงินรู้ตัวอาจออกมาเบี่ยงประเด็นทำให้เล่นงานคนให้ไม่ได้ นี่รองวิษณุบอก
ทางการอังกฤษต่อต้านโทษประหารชีวิตกฎหมายทุจริตบ้านเรามีโทษนั้นอยู่ทำให้ตะขิดตะขวงใจที่ทำให้การให้ข้อมูลมันไม่ครบถ้วนหรือเปล่า
นะครับ เรื่องนี้เราก็ต้องตรวจสอบกันต่อติดตามข่าวกันต่อปตทเมื่อวานนี้บอร์ดปตทก็ออกมากรณีโรลส์รอยซ์เหมือนกันบอกว่ารู้ชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง
รายชื่อ แต่ไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใคร นั่นสิ ก็ปล่อยให้อยู่ในกระบวนการในขั้นตอน ใช่ครับ